ซ่อนในโรงเรียนเพื่อจะดักยิงคู่อริฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนด้วยครับที่กาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวให้ดูวงจรปิดจับภาพไว้ได้เป็นผู้ชายสาม
คน นี่ โอ้โหไม่ใช่สามคนแล้วล่ะหลาย คนแล้วล่ะ ซ้อนสามส่วนใหญ่ซ้อนสามนะแต่มากันหลายคัน กระทั่งผ่านหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกุชินารายที่ กาฬสินธุ์ครับแล้วผู้ชายคน ซ้อนหลังสุดอะกระโดดลงจากรถแล้วโดนยิง ร่วงลงไปเลยครับ อืม โอ๊ยอื้อฮือ ค่ะ อา นี่ไง ค่ะโอ๊ย
กองกับพื้นเลยแล้วเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
ก็แยกย้ายกันหลบหนีไปครับ เนี่ยล้มลงไปเลยเนี่ยจังหวะนี้เลย
กลุ่มเพื่อนก็วนรถมอเตอร์ไซค์กลับมาอีกรอบหนึ่งนะ
มาทำอะไรอะมาอุ้มเพื่อนกลับ เพื่อนที่โดนยิงเข้าไปเนี่ย ฮะ
ไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตระหว่างทางครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นเพจ เฟซบุ๊ก ท้องถิ่นในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้เขียนไว้ว่ามีเหตุยิงกันที่บ้านคุย
เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
ชาวบ้านในพื้นที่อยากรู้มากว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนจุดเกิดเหตุนี่แหละ
มีรั้วสูงประมาณหนึ่งเมตรล้อมรอบอยู่ พบรอยเลือดครับ
บริเวณพื้นถนนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับประตูโรงเรียน
เป็นจุดเดียวกับหลักฐานที่ให้เห็นในวงจรปิดเนี่ยนักข่าวเรา
นอกจากนี้มี พบหลักฐานก่อนเกิดเหตุนะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเกือบสิบคนน่ะ
เดินถืออาวุธเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มามอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเข้าไป
ถืออาวุธเข้าไปในโรงเรียน แล้วก็มีวัยรุ่นอีกส่วนขี่มอเตอร์ไซค์
เลี้ยวเข้าไปตามไปสมทบคาดว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ปืน
ยิงผู้เสียชีวิตนั่นแหละ ผู้เสียชีวิตเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี ครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือวัยรุ่นที่นั่งซ้อนสามกันมา
เป็นคนที่นั่งตรงกลางคุณผู้ชมส่วนคนขี่เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บ
เบื้องต้นครับครอบครัว ก็ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ตายครับ
ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพวกเขารวมตัวไปขับรถเล่นกันนะ
สามสิบ คัน ที่ถนนกาฬสินธุ์มุกดาหารครับแล้วก็ขี่กลับมา
ก็เป็นขากลับตระเวนส่งเพื่อนตามบ้านไง
ตะเวนส่งเพื่อนตามบ้านพอถึงจุดเกิดเหตุ
กลายเป็นว่าอีกฝ่ายที่ดักอยู่ซ่อนอยู่ในโรงเรียน
โผล่มาชักปืนปั้งยิงไปเลยแล้วก็ขี่กันไปคนละทิศคนละทางเลยครับ
น่าจะมาเก็บโจทย์ของเขาแหละครับ ว่าเห็นเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆเขาบอกว่าเห็นเนี่ยเขาโพสต์
เขาโพสต์ด่ากันท้าทายกันมาเขาเขาแอบอยู่ด้านหลังกำแพงครับ
โรงเรียนใช่ไหม แล้วเขาโผล่มาเขาพูดอะไรไหมหรือว่า ใช่ครับ
ไม่พูดเลยครับก็คือพวกผมขับถึงที่ถึงจุดของเขาแล้วเขาก็ยิงเลยครับ
มีการมาหลอกมาล่อมีนกต่อมาหลอก ไม่ครับไม่มีเลยครับคือ ขับปกติเลยครับ
ไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลยครับ
ถ้าฟังจากผู้บาดเจ็บแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ย
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการมาเก็บโจทย์อะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต เก็บโจทย์คืออะไร?
โจทย์เก่าไง เคยมีเรื่องกันมาก่อน ไง อ๋ อ
แล้วก็ดักรออยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ ค่ะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าโอ้โหลูกชายแม่เพื่อนเยอะ
แล้วก็รักเพื่อนด้วยชอบออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนทุกวันช่วงเย็นเนี่ย
อืม วันเกิดเหตุ ลูกแม่ก็บอกแม่นะบอกจะไปงานรถแห่
เดี๋ยวจะกลับสักตีสามนะแม่นะจนแม่มารู้ข่าวภายหลังว่าลูกโดนยิงไปแล้วครับ
โอ้โหคนเป็นแม่รอลูกกลับบ้านอะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดแจ้งว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุบางส่วนติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วในวันนี้ครับ
ชนวนเหตุคาดว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่มซึ่งอยู่คนละหมู่บ้านด้วย
แล้วเคยโพสต์ท้าทายกันผ่านโซเชียลตามที่เพื่อนของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เลยครับคุณผู้ชมฮะ